นะคะว่า ตอนแรกที่เห็นโพสต์เนี่ยก็ตกใจ
แต่พออ่านข้อความเห็นรูปที่เขาเอามาลงเนี่ย

หรือว่าจะเอารูปชุดว่ายน้ำอะไรขึ้นมาเนี่ย
บุ๋มบุ๋มเสียใจในจุดนั้น
แค่เขียนบุ๋มปนัดดามันก็ขึ้นหมดแล้วค่ะรูปชุดว่ายน้ำ
หรือว่าจะเป็นในเรื่องของชื่อสามีว่ามีใครบ้าง
ดังนั้นสิ่งนี้เป็นความจริงมันก็คือความจริง
และหลังจากวันนี้เป็นต้นไป ถ้าบุ๋มจะไปดำน้ำ
เพราะบุ๋มเป็นนักดำน้ำคุณจะเห็นบุ๋มในรูปชุดว่ายน้ำอีก
ก็ไม่แปลกอะไร แต่มันคงไม่เกี่ยวกับการทำงาน

อยู่ในคณะกรรมธิการเปลี่ยนแปลงกฎหมายข่มขืนนะคะ
และเมื่ออยู่เขาเล่าถึงการทำงานนะ
เมื่อเป็นคณะกรรมการเปลี่ยนแปลงกฎหมายข่มขืนเนี่ยเขาก็
เขาก็จะเพื่อเร่งการทำงานให้รวดเร็วมากขึ้น

จะเป็นยังไงเพื่อให้ทันสมัยมากขึ้น
ให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นเพื่อเข้ากับเหตุการณ์มากขึ้น

และต้องเข้าประชุมคณะกรรมการใหญ่แต่เพียง
แต่ว่าทั้งหมดก็คือสามประชุมเอาพูดกันอย่างนี้นะคะต่อสัปดาห์

เพื่ออยู่ในเพื่อไปอยู่ในที่รัฐสภา

ในความตั้งใจของบุ๋มที่ทำงานกันมาตลอดเนี่ย

แล้วผมรู้สึกว่าคุ้มมากเลยกับเงินที่มันหายไปในสองวัน
ทุกคนรู้นะคะในวงการบันเทิงว่าบุ๋มปนัดดา
มีรายการทีวีเยอะมากที่สุดคนหนึ่ง

ผมว่าเป็นคนที่วิ่งงานเยอะ เยอะที่สุดเช่นเดียวกัน
ดังนั้นสองวันที่หายไปเงินบุ๋มเยอะมากนะที่หายไป
แต่บุ๋มว่าคุ้มถ้ามันได้สิ่งดีๆกลับมา
ให้ผู้หญิงและก็เยาวชนต่อไปในอนาคต

แต่เพียงแต่ว่าบุ๋มก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจู่
ทำไมเขาถึงจะต้องมานั่งเขียนอะไรแบบนี้

กว่าที่กฎหมายข้อหนึ่งมันจะออกมาได้
ท่านคะแต่ละคณะกรรมาธิการ
มีผู้ทรงเกียรติผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญเยอะแยะมากมาย

อย่างเรื่องของการคุกคามทางเพศนะคะ
มันไม่เคยมันเคยมีมาอยู่แล้วมันมีกฎหมายของมันมาอยู่แล้ว
เขาตีตกไปตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะคุณ
มันไม่มาถึงครึ่งทางขนาดนี้ที่จะมีกำลังมีคำจำกัดคำจำกัดความที่ชัดเจนออกมาขนาดนี้ได้หรอกค่ะ
ดังนั้นเมื่อเราทำงานกันมาเป็นเดือน
แล้วมันไม่ใช่เรื่องของคำจำกัดความแค่นี้นะ
ไหนจะฉีดให้ฝอที่คุณได้ยินข่าวกันใช่ไหมคะ
ไหนจะเรื่องที่ครูข่มขืนศิษย์อีก
แต่ละเรื่องเนี่ยคณะกรรมาธิการทำงานกันหนักมาก
แต่ทำไมที่ผ่านมาบุ๋มเนี่ยกลายเป็นว่า
ทุกคนจะมาสัมภาษณ์บุ๋มเพราะบุ๋มอาจจะเป็นเพราะบุ๋มเป็นสื่อแล้วเป็นดาราด้วย

ก็จะต้องมีการอัปเดตกันว่าตอนนี้คณะกรรมาธิการทำงานอะไรกันไปบ้างแล้ว

เพราะหลายๆคนจะเห็นว่าบุ๋มเป็นคนที่ลุยเรื่องนี้มาโดยตลอด

ดังนั้นมันก็ไม่แปลกอะไรที่ผมจะต้องให้สัมภาษณ์ว่าตอนเนี้ย
อย่างตอนที่ผมเข้าไปในคณะกรรมการเนี่ย

และบุ๋มก็ไม่เคยมานั่งบอกชาวบ้านว่าบุ๋มอยู่ในตำแหน่งอะไร
เพราะอะไรมันไม่มีประโยชน์อะไรกับประชาชนเลยค่ะ

แต่ประโยชน์ของประชาชนที่บุ๋มเข้าไปทำงานตรงนั้นคือ
คุณได้กฎหมายอะไรมาเพื่อปกป้องผู้หญิงและเด็ก
และเยาวชนอื่นๆต่อไปในอนาคตหรือเปล่า

มั่ว อย่างเงี้ยค่ะ อืมอย่างคำว่ามั่ว
ในนั้นมีนักกฎหมายเต็มไปหมดเลยนะคะ
ต่างๆ มีนักที่ต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนที่นั่งอยู่ในนั้น มีนักกฎหมายมีอัย
มีจากตุลาการมีไม่ใช่ตุลาการสิมีอัยการ
มี ตำรวจชั้นผู้ใหญ่

ดังนั้นคำว่ามั่วเนี่ย
หมายถึงการทำงานของคณะกรรมาธิการทั้งหมดเลยเหรอคะ?

ยแล้วบุ๋มเองเนี่ยจริงๆบุ๋มเคยสัมภาษณ์เขาหลายรอบมากเลยนะคะ
แล้วแต่ละรอบที่สัมภาษณ์นั้นบุ๋มให้เกียรติในความเป็นลูกผู้หญิงเขานะ
ตอนที่สัมภาษณ์เขามันจะดูรุนแรงและหยาบคายบ้างก็ตาม
ผมไม่เคยเอาคำถามพวกนั้นมาถามเขาเลยนะคะ
เพราะเราถือว่าเราให้เกียรติผู้หญิงและตำแหน่งที่เขาเป็น
ดังนั้นบุ๋มก็เลยงงเนี่ยเนี่ยยังยืนงงอยู่เขาเป็นอะไรของเขา ไม่เข้าใจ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
แต่เพียงแต่ ตอนแรกก็ว่าจะหยุดนะคะ ก็ทำเป็นไม่ใส่ใจ
แต่พี่เป็นคนหนึ่งที่อยากจะบอกว่าถ้าการที่เราหยุด
และอีกฝ่ายสามารถคิดได้ และหยุดพฤติกรรมได้
พี่ก็จะทำแต่บังเอิญที่เขาไม่หยุด
และทุกคนคงจะเห็นแล้วว่าตอนนี้โพสต์เขาหนักขนาดไหน
แล้วชื่อบุ๋มชัดเจน มีถึงขนาดบุ๋มปนัดดาแล้วแฮชแท็กข้างล่างว่า
หมีเหม็นมากทุกคน แรงนะ สสเขียนกันอย่างนี้
พี่บุ๋มก็เลยจะเอาเรื่องใช่ไหมคะ
เอาเรื่องไหมคงต้องเอาเรื่องแล้วล่ะค่ะเพราะเขาไม่หยุด
เพราะตอนนี้น่าจะประมาณเกือบแปดโพสต์ได้แล้วล่ะที่เขาเขียนถึงบุ๋ม

บุ๋มอยากจะบอกว่าบุ๋มทำเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของคณะกรรมาธิการ
เรื่องนี้จะเป็นการโต้ตอบกันไปมาไปมาไหมครับเพราะว่า

ข้อความแฮชแท็กข้อความ ค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึง หยุดแล้ว

อย่างเช่นว่าให้หงายมือแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยน้ำไปให้เดี๋ยวฝั่งนู้นจะตอบโต้มาอีกหรือเปล่าอะไร
เขาตอบโต้อยู่แล้ว ต่อให้ผมไม่เขียนเขาก็ตอบโต้มาอยู่แล้ว
เขาเขียนมาเยอะแยะมากมายอยู่แล้วถูกไหมคะ
เพราะว่าขนาดบุ๋มอยู่บุ๋มเขียนไปโพสต์หนึ่งนะ

ดังนั้นบุ๋มคิดว่าในเมื่อเขาไม่หยุด

บุ๋มก็คิดว่าก็น่าจะฟ้องร้องเขา

นะคะพรบคอมคืออะไร

เอาชื่อบุ๋มเอาอะไรของบุ๋มไปใช้

แล้วก็ที่สำคัญคือบุ๋มทำงานตรงนี้เนี่ย
ที่เอาตัวเข้าไปทำงานในคณะกรรมธิการเนี่ย

ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน

ทำกฎหมายให้มันทันสมัยขึ้นเท่านั้นเอง

ดังนั้นแล้วผมมาเจอคนแบบนี้
บุ๋มก็คือบุ๋มก็คงต้องฟ้องค่ะ
แล้วก็คิดในใจว่าเออเอาค่าฟ้องเนี่ยนะ

พี่บุ๋มคะเรื่องตำแหน่งหนูย้อนถามนิดนึงค่ะเขาบอกว่าพี่บุ๋มอะเป็นแค่ที่ปรึก

เออไม่

พี่เป็นรองประธานอันดับหนึ่งเลยนะ

หรือจะเป็นแค่สมาชิกอยู่ในคณะกรรมธิการ
ทุกคนทำหน้าที่เต็มที่ค่ะ

และทำงานเพื่อประชาชนจริงจังอย่างแท้จริง

เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเขาถึงเชิญมาเป็นที่ปรึกษาค่ะ

คุณดูถูกตำแหน่งนี้ไม่ได้
คุณจะมาดูถูกตำแหน่งคนเพียงแค่คุณเป็นสส

สสที่ดีควรทำตัวยังไง

ว่าฉันจะไม่ยุ่ง แม้ว่าที่ผ่านมาบุ๋มจะยืนอยู่ในการเมืองบางขาหนึ่งก็ตามทุกตำแหน่งก็ตามในฐานะนักวิชาการ แต่วันนี้บุ๋มจะไปเป็นสสให้เขาดูว่าน้ำดีมันต้องทำยังไง
ทำงานเพื่อประชาชนทุกวินาทีมันควรทำยังไง

และคุณควรจะหยุดพฤติกรรมและทำกับบุ๋ม
คนสุดท้ายค่ะ พี่บุ๋มค่ะเดี๋ยวคุณเอกเขาต้องออกหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ช่อง เชิญ

เชิญเลยจะได้เก็บหลักฐานจะได้เอาหลายตังค์หลายหลายวาระไง
ฟ้องพูดเยอะๆจะได้เก็บหลายวาระชอบ

คือบางคนก็โยงไปว่าเป็นนางสาวไทยเหมือนกัน เหมือน

มีการออกมาพูดว่าการเหมือนเป็นการ สงครามนางงาม
บางคนบอกสงครามนางงาม

คือคือจะจะด้วยตำแหน่งไหนก็ตามเถอะ
แต่เขาไม่ใช่นางสาวไทย

เรามีกลุ่มนี้อยู่แล้วค่ะ
แต่เอ๋ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะคะ

พี่บุ๋มกับคุณเอ๋จะมาคุยกันสองคนได้ไหมคะแบบเคลียร์กัน

เขาไม่ควรจะมาโพสต์ใช้โซเชียลแบบนี้ค่ะ

ขอโทษนะคะคณะกรรมาธิการแต่ละคณะ
ก็มีหน้าที่ของตัวเองคุณก็ทำหน้าที่ของคณะของคุณไป
ของคณะกรรมาธิการข่มขืนเราก็ทำงานอยู่ตรงนี้
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาเป็นอะไร
ดังนั้นก็อยากจะบอกว่า เอาเถอะ ว่างก็ทำไป
แต่ดิฉันฟ้องก็ฟ้องไปต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองจบ
และขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจใหม่ของปนัดดาค่ะ
ครับของพี่บุ๋มวันนี้น่าจะหยุดเลยไหมฮะหลังจากที่โพสต์แล้วออกมา พูดอ๋อพี่
บอกแล้วพี่บอกว่าใช่พี่บอกแล้วค่ะ

เพราะพี่ว่าพี่เสียเวลามากนะคะกับอะไรเรื่องแบบนี้
คุณเห็นไหมว่าวันนี้พี่ทำงานกี่งาน ทั้งหมดพี่สี่รายการเลยนะ
แล้วแถมยังลงเคสไปช่วยเคสข่มขืน
ดังนั้นพี่ถามว่าพี่เหนื่อยมากไหมพี่เหนื่อยมาก
ที่ต้องมานั่งตอบคำถามกับสิ่งที่พี่ไม่ได้ทำ
พี่ไม่ได้ทำและพี่เสียใจกับการที่เห็นผู้หญิงสักคนหนึ่งดูถูกผู้หญิงด้วยกัน

แต่ถามว่าพี่ต้องไปรุนแรงตอบโต้เขาหลังจากนี้ไหมพี่จะไม่ทำอีกต่อไป
เพราะว่าพี่ถือว่าพี่พูดชัดเจนและพี่จบพี่ขอทำงานของพี่
ที่พี่ตั้งใจเรื่องข่มขืนของพี่ต่อไปดีกว่าค่ะ
กรวดน้ำคว่ำขันคือจบคือจบ
เพราะว่าเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวอีกต่อไป

การตั้งทีมระบุแฮชแท็กทีมปุ๋มนะครับ ขอบคุณค่ะ
ประชาชนทุกๆวันบุ๋มยังไม่ได้หยุดตั้งแต่ทำโควิดมา บุ๋มเหนื่อยมากแล้วอะบุ๋มเหนื่อยมากๆแล้วอะมันทำให้บุ๋มรู้สึกว่า แล้วต้องมาเจออะไรอย่างนี้อีกอะ มันต้องใช้ความเข้มแข็งเยอะมากดังนั้น จะไม่ยุ่งอีกต่อไป ขอนั่งสมาธิทำใจธรรมดาพอแล้วก็ขอทำงานของตัวเองดีกว่านะคะเพราะตอนนี้เนี่ยอย่างเรื่องของกฎหมายข่มขืนเนี่ยนะคะก็จะมีในเรื่องของคำจำกัดความต่างๆแล้วก็ใน

ที่บุ๋มต้องทำดังนั้นบุ๋มจะไม่ยุ่งกับเรื่องไร้
สาระปล่อยปล่อยหน้าที่ให้เป็นเขาเรียกว่าปล่อยจากนี้
ใช่ แล้วก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการ ด้วยแต่ปปช แต่แต่การที่จะมาโพสต์แบบเนี้ยมันต้องมันต้องศึกษาข้อมูลให้ แต่เขาอยู่ปปชใช่ เขาควรศึกษาข้อมูลนะ
ถ้าไม่รู้ก็โทรมาถามสิ ก็เดินในสภาเดียวกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งในคณะกรรมาธิการด้วยกันเนี่ย

ไม่เห็นจะต้องมาเขียนอะไรหน้าโซเชียลให้มันเป็นเรื่องเป็นราว
แต่เพียงแต่ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย
มันก็คือการทำงานของแต่ละคณะอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
ว่าความคืบหน้าการเปลี่ยนแปลง
การแก้คำอะไรให้มันทันสมัยมากขึ้นเนี่ย
แล้วเขาไม่ควรมาเขียนอะไรแบบนี้ค่ะ

ของสภาเขาเป็นระดับสสระดับนั้นเขาเรียกเขาเรียกอ่านได้
ที่เราประชุมกันในในแต่ละวันได้อยู่แล้ว
เห็นจะต้องมานั่งเขียนโพสต์ด่าหรือเอาชุดว่ายน้ำบุ๋มมาลง
ใจร้ายกับบุ๋มทำไมเนี่ย เนี่ยร้องไห้ก็ไม่ใช่ แล้วถ้าเกิดว่า เขามาขอคุยกับเรา ขอแบบยุติเรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะพี่บุ๋มจะ คือบุ๋มบุ๋มว่าบุ๋มเป็นมืออาชีพมากพอ
ถ้าวันหนึ่งบุ๋มต้องสัมภาษณ์เอ๋ปรินาบุ๋มก็คงสัมภาษณ์เหมือนเดิมค่ะ
แต่อาจจะน้ำเสียงนิ่งๆแค่นั้นเองเพียงแต่ว่าเอ่อ
จะให้มาขอโทษคงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อความถูกต้อง
บุ๋มว่าการเป็นใครสักคนหนึ่งขนาดเป็นดาราก็ยังเรียกร้องให้บุ๋มต้องมานั่งทำในสิ่งที่ดี
พูดในสิ่งที่ถูกต้องห้ามมั่ว แล้วเขาเป็นระดับสสเขามาบูลลี่คนอื่นอย่างนี้ได้เหรอ

แต่พี่บุ๋มน่าจะเหนื่อยอะตอบทั้งวันทำงาน